รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ผมไปเจอเทปเก่าๆอยู่สองม้วน
คุณมาไกลมากเลยนะคุณชายา
คณะป่านชัย
อันนี้ผมก็มีคณะของผมเหมือนกันครับ

จริงแม่คุณ
ฝนที่ตกทางนอน
หนาวถึงคนทางนี้
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา
ไม่ตรงที่เรียนมา

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ตลอดการแข่งขันที่ผ่านมา

จะมีคะแนนนำอยู่ถึง สิบสามต่อเก้า
แต่เชื่อว่าทีมแสบซ่ามหาสมุทร

มาเอาใจช่วยกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน

เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

คณะกรรมการรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ

ซ่า

ครับผมนี่ผมไม่ได้มาเนี่ยนะ
ผมก็เลยคิดถึงคุณชายามากเลย

ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเลยค้นของในบ้าน

ผมไปเจอเทปเก่าๆอยู่สองม้วน
คุณมาไกลมากเลยนะคุณชายา
ชุดชื่อว่านี่หรือรัก

แล้วอีกชุดหนึ่งชัย ยามิตร ชัย ชุดเจ้าบ่าวสมมุติ นอกจากผม ก่อน ก่อนไม่ธรรมดา
จะคิดถึงคุณชายาแล้วเนี่ย ผมก็คิดถึงคุณไอซ์ผมก็คิดถึงครับ
แต่คุณไอซ์เนี่ยผมไปค้นแล้วไม่มี
ผมก็ไปค้นค้นอะไรมา ก็ได้มาสองชุด จริงเหรอ ตั๊กเดินโชว์

อย่าให้รู้นะไส้ในเป็นเทปคนอื่นน่ะ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนนต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

น้องคุณนะครับเลือกเพลงเล่าสู่กันฟังนะครับของพี่เบิร์ตนะครับ
ก่อนจะร้องเพลงนี้มีอะไรอยากจะเล่าสู่กันฟังไหมครับ
ก็คือเมื่อคืนนะครับผมบอกว่าซ้อมเพลงนี้หลายรอบมากนะครับ

ผมว่ากรรมการจะให้คะแนนผมครับ อ่า
และน้องป่านนะครับเลือกเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานะครับของพี่รัชนกศรีโลพันธ์นะครับ
ฝันแบบน้องคุณไหมครับ

น้องป่านก็ฝันว่าจะได้ร้องเพลงนี้มอบเป็นของขวัญให้คุณแม่ค่ะ
แล้ววันนี้ฝันก็จะกลายเป็นจริงแล้วน้องป่านจะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ
และพี่แซคก็ขอให้ฝันน้องๆทั้งสองคนเป็นจริงด้วยนะครับผม

ท่านเขากลับมาแล้วนะครับผม เออ ตาค้ำๆท่าทางจะนอนไม่หลับ ปืนกล ทำไมคะ พี่แจ๊คครับในยกนี้ที่กำลังจะเปิดศึกเนี่ยอะไร ครับผม
จะเกิดขึ้นครับพี่ สำหรับในยกนี้นะ

จะเป็นศึกเพลงซึ้งครับผมป๊อปปะทะลูกทุ่งครับ ซึ้งถึงแม่ แล้วก็ซึ้งถึงคนที่เรารักครับผม เพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนเปิดศึกในยกนี้

ตัวแค่นี้แต่ว่าจะเป็นเจ้าโผคณะลิเกแล้ว

พี่เอก็มีคณะนะลูกนะชัยยามิชัย
เพราะฉะนั้นเรามารวมคณะกันดีไหมลูก

เดี๋ยวคุณจะไปฉุดคณะเขานะ

จริงแล้วเนี่ยมันก็อยู่อีกไม่นานแล้ว
สาธุสมพรปาก

นะตอนนี้ถ้ารวมคณะกันป้ายเขียนไม่พอแน่

เป็นคณะป่านชัย
อันนี้ผมก็มีคณะของผมเหมือนกันครับ

คุณแพรบันเทิงศิลป์ครับ

ทีนี้งานวัดเนี่ยเราก็ต้องเจอกัน
ต่างคนก็จะต่างทำมาหากินแล้วก็ต่างแสดงกันนะฮะ

คุณผู้ชมแล้วก็น้องอาจจะไม่เห็นนะครับว่า

บอกว่ารัก
คุณ ครับ

สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับ
ดนตรีมา เอา หานี่เอาหานี่กบดันขาวเย้าอัดลาดและอัดตาผู้สาวผู้บ่าวเสร็จแล้วนะเบอร์หมอลำซิ่งเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อ

ไปทางนู้นดีกว่าลูก

ย่างไปทาง ใดก็พอ แต่คณะหมอลำโอ้คณะลิเก ดนตรีมา ดนตรีมา ปาน รัก พี่น้อ ยๆแต่รัก
ไม่ค่อย หอมหวาน

จากผู้เฒ่าผู้บ่าวกินดาวหน้าหมอลำซิ่ง
เดินเดินเดินเดินเดินเดินเดินเดิน

ชื่นใจไหมจ้าแฟนจ๋า

ดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้ออยู่
ครับ เมื่อกี้ที่ฉันได้ยินใช่ไหม

ก็เป็นศิลปะวัฒนธรรม

อีสานก็ดีภาคเหนือก็ดีภาคใต้ก็ดี
ช่วยกันอนุรักษ์และจะลงเอาไว้นะครับ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณพี่แซคมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ

เพราะฉะนั้นน้องป่านประจำที่ครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงจากน้องคุณในบทเพลงเล่าสู่กันฟังครับ
อืม
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน
คิดแล้วมันตื่นตันเกินอธิบาย
นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป

ไม่ว่าเราจะโชคดี
หรือบางทีที่ร้องไห้
ต่างคนสนใจจะฟัง
เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน
ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ

บกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร
แต่ใจใจฉันยังมีเธอ
คืนที่ไร้แสงไฟ
วันที่ใจมัวมนต์
ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน
วันที่เสียน้ำตา
วันที่ฟ้าเปลี่ยนพัน
เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
ฝนที่ตกทางนอน
หนาวถึงคนทางนี้
ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราว
ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม
เธอพร้อมไปหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
คือเรื่องเพราะก็ไม่รู้
คืนที่ไร้แสงไฟ
วันที่ใจมัวมนต์
ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน
วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนพัน
เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราว
เธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราว
เธอลำบากอะไรไหม เธอสวยหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน

จะสู้นะคะ เออ

เก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้ เก็บความ จริงใจตรงนี้ไว้หน้า ดูหน้า
โตขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
และเก็บความจริงใจนี้ไว้นะครับ

พี่ตั๊กเป็นไงนั่งยิ้มใหญ่เลย
คุณเข้าใจคำว่าคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นซุปตา
คนนี้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินเข้าใจไหม

คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมาก
แต่คุณเนี่ยรู้ไหมว่าทุกอย่างที่มันรวมออกมาแล้วเนี่ย

ปั่นเลยอะปั่นเข้าเข้าเครื่องแล้วปั่นออกมาฟึบเนี่ย

ป้าตั๊กอยากจะบอกว่าวันนี้ที่คุณร้องเพลงนี้
ป้าตั๊กชอบบางคำอะที่ป้าตั๊กมีความรู้สึกว่าเอ้ย

เรื่องราวทางโน้นอะไรเงี้ย
หนาวถึงคนทางนี้
ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราว
ไม่รู้นะป้าตั๊กไม่รู้จะจะพูดว่ายังไงดี
แต่จำไว้เลยว่าลูกเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาลูก

จังหวะตกจังหวะขึ้นจังหวะยก
เขามาตรงหมดทุกอย่างเลย
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสน่ห์ของคุณ

ตอนที่เดินออกมาเนี่ยความรู้สึกของเขาอะ

พอจะไปนั่งตรงนั้นนะ หน้าตาเขาเนี่ยนะฮะ

เหมือนน้องคุณกำลังมามารอรถที่หมอชิด

ว่ารถเต็ม

ต้องบอกว่าเขาทั้งทั้งร้องดีแล้วก็สื่อสารตรงนี้ดี
ผมบอกเลยนะ น้องปาน
ถ้าพูดถึงความผิดพลาดนะตอนนี้ยังหาไม่เจอ

ครับ ฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้
คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าใครชอบสายลูกทุ่ง อย่าลืมเชียร์พี่ปานนะครับ
คุณเลือกเพลงเล่าสู่กันฟังเพลงดังของพี่เบิร์ดมาเอาใจแฟนๆสายป๊อปและก็
ทำได้น่ารักอบอุ่นช่วงหน้าน้องป่านจะเลือกเพลงลูกทุ่งที่ต้องใช้อารมณ์ในการร้องอย่างมากมาสู้
จะทำได้ดีแค่ไหนมาติดตามกันช่วงหน้าครับ งานแลกรายได้ที่ใจ สอหา ไม่
หนูได้เสียงที่สวรรค์ประทานมาเลย อะไรแบบนี้ฝึกก็ไม่ได้ด้วย เพราะมันคือเนื้อเสียงของเรา

เพียงใครสักคนห่วงใยกัน

เพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ

เพลงเพราะด้วยแล้วก็ยากด้วย ใช่ครับ ละเอียดมาก
มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องป่านนะครับ
เขียนฝันไว้ข้างฝาครับ
แม่จ๋า ลูกจะสู้นะจ๊ะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอถ้าไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้อง
อ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมันจากแม่นั้นยังมีมาก

ยต่อความฝัน
เขียนฝันไว้ข้างฝานะครับน้องปาน
พี่ตั๊กเป็นไงบ้างครับ ปาน

เพลงที่ป้าตั๊กชอบมากเลย

จะกังวลว่าจะเพราะไม่เพราะ

นติดฟ้าห้องว่าต้อง
สวย ลูกต้องทำให้ได้ มัน

ต้องพัฒนาต่อเองคือการ

สังเกตพี่ๆคณะกรรมการตลอดเวลาเลย

กันนะฮะว่าจริงแล้วเวลา
ทำอยากทำมาให้ดี

แสดงความคิดเห็นต่อตัวเองตอนที่ขณะทำหน้าที่ อืม

ทำในสิ่งที่เราทำทำให้ดีที่สุด
ไม่ต้องรู้สึกว่าดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
แล้วมันจะออกมาธรรมชาติแล้วก็จะดี

สามท่านด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าพี่ป่านนะคะมีลูกเอื้อนเพราะมากเลยค่ะ

โอ้โห แต่น้องคุณก็ร้องดีเหมือนกันครับ
น้องคุณเนี่ยเหมือนพี่เบิร์ตตอนเด็กเลยครับ

แซ่บซ่ามหาส
หมด เย้
น้องป่านร้องเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาได้เพราะจับใจ
ถึงจะมีคำแนะนำจากกรรมการอยู่บ้าง
แต่ก็เพื่อการนำไปพัฒนาต่อ
คะแนนในยกนี้จะเป็นของใคร
ช่วงหน้ามาลุ้นผลกันครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับอย่างน้องป่านนะครับ

เกิดเป็นไก่มันก็ต้องชน

ทีมที่ชนะคือทีม ฝนที่ตกทางนอนหนาวถึงคนทางนี้ ยิ่งอยากได้ยิน
ทุกเรื่องราว งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอถ้าไม่ไหว ขอเชิญเด็กซ่าทั้ง
ทีมขึ้นสู่เวทีครับ

เด็กน้อยสองคนวันนี้กับศึกนี้
ถือว่าทำได้ดีนะครับอย่างน้องป่านนะครับ

แล้ววันนี้ที่น้องบอกนะครับบอกว่า

ยังรักแล้วก็เหมือนเดิม
และวันนี้ครับผมไปเปิดคำคม
เขาก็บอกว่าเกิดเป็นไก่มันก็ต้องชน

ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินแล้วครับว่าตอนนี้
คะแนนในยกที่สี่นี้

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนนนะครับ

ที่สามยกที่สี่

คณะกรรมการจะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่

เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ใช้แล้วนะฮะ

ก็คือพี่หอยและพี่ตั๊กนะครับ
ที่ยังมีสิทธิ์ใช้ยกกำลังซ่าได้นะครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะใช้หรือไม่

แสบซ่ามหาสนุกเป็นฝ่ายชนะ

ได้รับคะแนนสะสมเพิ่มขึ้น
อีกสองคะแนนเป็นสิบเอ็ดคะแนนครับ
ส่วนสามซ่าล่าฝันนะครับก็ยังคงคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน
เราร่วมกันเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ยกหน้ามาเปิดศึกกันใหม่ในร้องได้ยกกำลัง

ชอบจริงๆเต้น
น้องคุณใช้ความสดใสไร้ความกดดัน
คว้าสองคะแนนในยกนี้ไป
ให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรได้สำเร็จ

ก็วันนี้น้องป่านก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ที่มอบคำแนะนำดีๆมาให้น้องป่าน
ถ้าเกิดน้องป่านไม่ได้มารายการนี้
ก็คงไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆไปพัฒนาตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ

เอาละครับท่านผู้ชมครับและในยกหน้านะครับผมเป็นการ

โชว์พลังเสียงปะทะกันกับ

เดือดแค่ไหนจะเผ็ดแค่ไหนอย่าลืมติดตามในร้อง ได้ ยก กำลัง ซ่า ร้อง ได้ ยก กำลัง ซ่า
สมาธิอับดุลสมาธิที่แม่ชี้เนี่ยอะไร
รองเท้าที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นรองเท้า
ก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัด
สุนระทมแสนทรมา
พี่ห้อยจ้าให้ไปได้มาจ้ารู้ไหมว่าน้องปลื้มคิดถึงคิดถึง
หนุ่มทุ่งกระโจมทองที่หนูหมายปองน่ะ คือคุณเหรอ?
ใช่